ความสัมพันธ์เกิดขึ้นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่สมุทรสาครคือผู้หญิงคนนี้
คบกับผู้ชายคนหนึ่งนะคะประมาณสามเดือนคบกันทางออนไลน์คุยกันทางอ่า
เฟซบุ๊กแล้วก็เพิ่งจะมาอยู่ด้วยกันเพิ่งมาเจอกันมาอยู่บ้านผู้ชาย
ได้สองวันล่าสุดมีการไปพบว่าเธอเป็นศพอยู่ในบ้านของผู้ชายค่ะ
ถูกแทงหลายแผลเลยทีเดียวนะคะตำรวจสถานีย่อยท่าฉลอมสภ.
เมืองสมุทรสาคร ไปตรวจสอบบ้านหลังนี้ค่ะมีหญิงสาวเสียชีวิตในบ้านพัก
ที่บังกระเจ้าอำเภอเมืองสมุทรสาคร บ้านเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ
ตอนนี้กั้นเป็นพื้นที่ห่วงห้ามแล้วเพราะว่าต้องตรวจสอบเก็บหลักฐาน
ผู้เสียชีวิตเนี่ยคือนางสาวพัชราอายุสามสิบแปดปี
นอนตายจมกองเลือดบนที่นอนถูกแทงด้วยมีดหลายแห่งในร่างกายรวมแล้วกว่าสิบแผลค่ะ
มีดของกลางเนี่ยตกอยู่ด้วยหนึ่งด้ามนะคะคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมง
น้องสาวของแฟนของเธอเนี่ยให้การนะคะว่าเห็นพี่ชายรีบสตาร์ทรถออกจากบ้านไป
ถามว่าพี่ชายก็บอกไว้บอกว่าเนี่ยแฟนนอนตายอยู่ในห้องแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปนะคะ
น้องสาวก็เลยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เนี่ยค่ะก็เลยมีการพบว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ในห้องนี้
หลังจากแจ้งได้ไม่ถึง สามสิบ นาทีคุณผู้ชมค่ะชุดสืบสวนควบคุมตัวนายจารึกได้ค่ะ
นายจารึกซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของผู้เสียชีวิตเนี่ยตำรวจไปจับได้ตอนที่ขี่มอเตอร์ไซค์
กำลังจะไปบ้านพักอีกหลังหนึ่งที่บางกระเจ้าเหมือนกันห่างจากบ้านหลังนี้ไม่มากนักนะคะ
ก็มีสีหน้าเคร่งเครียดยังให้การวกไปวนมาอ้างว่าเห็นแฟนนอนตายบนที่นอนก็เลยขี่รถออกจากบ้านไปค่ะ
เคสสาเหตุที่ทำร้ายเขาเพราะอะไร มีเหตุอะไรกันไหม ไม่มีไม่มี แล้วทำไมเราต้องไป ฆ่าเขาอะโอเค ทำไมเราต้องไปฆ่าเขาเพราะอะไร สาเหตุเพราะอะไรจากอะไรลองพูดให้ฟังหน่อย เปิดใจไปเลยจะได้จะได้เข้าใจกัน
เปิดมาก็เจอแล้ว ใช่ อ่าแล้วเราที่เรา ที่เราโทรไปบอกเขาว่าเราเราฆ่า ไอ้ เอ้ยเอาเข้ารถก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูใจเย็นเย็น ตำรวจต้องคุมตัวไว้ก่อนนะคะ เพราะนายจารึกเนี่ยพอไปตรวจสอบประวัติเพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติดได้หนึ่งปี
ออกจากเรือนจำก็มาขี่วินมอเตอร์ไซค์แล้วก็ทำอาชีพรับจ้างสองคนนี้รู้จักกันนะคะกับผู้ตายเนี่ยรู้จักกันแล้วก็คบหากัน
ผ่านเฟซบุ๊กได้เพียงสามเดือน ผู้หญิงเพิ่งจะมาพักที่บ้านได้สองวัน แล้วก็พบว่าเธอถูกแทงเสียชีวิตค่ะ
ทางภูมิกับสพเมืองสมุทรสาครกำลังอยู่ระหว่างสอบสวนขยายผลนายจารึกนะคะ
เบื้องต้นคาดว่าอาจจะมีปากเสียงทะเลาะวิวาทกันจนนำไปสู่การฆาตกรรมค่ะ ช่วงนี้